ไปเริ่มติดตามเหตุการณ์พนังดินกั้นน้ำทะเลที่ครองด่านพัง
ช่วงเมื่อคืนที่ผ่านมาสักประมาณสามสี่ทุ่ม
ซึ่งเป็นพนังดินที่เขากำลังอยู่ระหว่างการก่อสร้าง

อยู่ที่บริเวณโครงการชนหารพิจิตร

แล้วก็แป๊บเดียวน้ำไหลเข้าไปท่วมบ้านบริเวณของประชาชน
ทั้งเป็นที่พักของข้าราชการด้วยนะครับไปดูภาพบรรยากาศกันหน่อย
เมื่อคืนสักประมาณสักสี่ห้าทุ่มนะฮะก็มีทางด้านของกู้ภัยแจ้งเข้ามา
แล้วก็มีการไลฟ์สดในเพจของในพื้นที่ด้วยนะครับ
เป็นภาพความเสียหายของน้ำทะเลที่พังแล้วก็เข้าไปท่วม
เนื่องจากว่าเป็นพนังกั้นน้ำเป็นแนวการก่อสร้างของอาคารประตูระบายน้ำชนหานพิจิตรนะครับ
จังหวัดสมุทรปราการมันพังลงมาคุณผู้ชมทำให้น้ำทะเลที่มีความสูงสักประมาณสามร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตรเนี่ยไหลทะลักเข้าไปท่วมบ้านพักซึ่งจุดนั้นเป็นบ้านพักของพนักงานกรมชลประทานแล้วก็มีบ้านของชาวบ้านด้วยกว่าห้าสิบหลังคาเรือนในพื้นที่กว่าสิบไร่ถูกน้ำท่วมสูงสักหนึ่งเมตร
ได้ข้าวของขนไม่ทันครับเสียหายหมดเลยน้ำท่วมพังหมดเลยครับ
รวมทั้งมีรถแบ็คโฮลซึ่งจอดอยู่ในจุดที่มีการก่อสร้างอาคารประตูระบายน้ำ
ก็ถูกน้ำท่วมจนมิดไปสี่คันด้วยหลังเกิดเหตุทางด้านของปเต็กตึง
แล้วก็หน่วยบรรเทาสาธารณภัยก็นำเรือท้องแบนเข้าไปช่วยชาวบ้านที่อยู่ในน้ำเนี่ยนะฮะ
ออกมาไว้บนที่สูงด้านนอกเพื่อความปลอดภัยนะครับซึ่งน้ำเนี่ยเข้ามาเร็วมาก
ทุกคนนั้นไม่สามารถจะขนของได้ทันนะครับบางคนก็บอกว่าอยู่มาห้าสิบปีแล้ว
ไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้มาก่อนเลยหนึ่งคนที่เป็นผู้ประสบเหตุคือนายประสิทธิ์บุญยังเขาบอกว่า
น้ำทะเลไหลทะลักเข้ามาในพื้นที่บ้านอย่างรวดเร็ว
เพราะเมื่อวานเนี่ยน้ำทะเลมันหนุนสูงพอดีด้วยนะฮะ
และจุดที่มีการก่อสร้างมันก็ยังสร้างไม่เสร็จคุณผู้ชม
มันทำให้น้ำมันดันดันแล้วก็พังแล้วก็ไหลเข้ามานะฮะ
จุดนั้นมันเป็นแผ่นเหล็กคล้ายกับเหมือนแผ่นเหล็กชิบพลาย

มันก็เลยทนแรงของน้ำที่ดันเข้ามาไม่ไหวก็พังนะฮะ
ชาวบ้านบอกว่าแป๊บเดียวห้านาที
น้ำไหลเข้ามาท่วมบ้านสูงเมตรครึ่งแล้วอะครับ
รีบออกจากบ้านก่อนเพราะว่าเกรงไฟรั่วเดี๋ยวไฟดูด
ข้าวของไม่เก็บแล้วไม่ทันเอาตัวเองออกมาก่อนนะฮะ
อีกคนนึงคือนายประเสริฐแปลสูงเนินบอกว่า
ตัวเขาเองเนี่ยไปลงตะข่ายดักปลาอยู่ในครองด่านนะฮะ
ใกล้กับจุดที่มีการก่อสร้างพนังกั้นน้ำอยู่
ตอนนั้นกระแสน้ำมันไหลเข้ามาพัดเรือของเขา
ตอนแรกพยายามพายเรือออกมาจากจุดนั้น

ตอนสักประมาณสามสี่ทุ่มในเหตุการณ์มันเกิด
แล้วห้าทุ่มเนี่ยผู้ว่าสมุทรประการลงพื้นที่ไป
นายชาติชายอุทัยพันธ์ลงพื้นที่ไปดูจุดเกิดเหตุ
แล้วก็ไปอบพยพคนที่ออกมาจากจุดที่มีน้ำท่วม

ตอนนั้นเนี่ยน้ำทะเลค่อยเริ่มลดลงไปแล้วนะฮะ
แล้วก็ให้มีการเอาท่อสูบน้ำขนาดใหญ่
สูบน้ำออกจากพื้นที่ที่มีน้ำท่วมหนุนสูงแบบนี้
เพราะว่าตรงนั้นมันเหมือนเป็นแอ่งกระทะ
แอ่งกระทะแล้วน้ำมันก็ไปขังไปเอ่ออยู่ตรงนั้น
แล้วก็ไปสำรวจความเสียหายแล้วก็เร่งช่วยเหลือชาวบ้านต่อไป

ฉันอยู่มาห้าสิบปีฉันไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้มาก่อนเลยนะ
ตอนแรกข่าวบอกว่าเป็นเขื่อนแตกไม่ใช่นะ
มันเป็นพนังดินกั้นน้ำทะเล
ระหว่างทะเลแล้วก็ในพื้นที่ด้านในของคลองด่าน

ใครที่มีบ้านเรือนอยู่ใกล้กับแม่น้ำใกล้กับทะเล
ต้องระมัดระวังดูแลตัวเองเป็นพิเศษด้วยนะคะ